คุณผู้ชมใครที่ยังไม่มีสถานที่ที่จะไปลอยกระทงพรุ่งนี้
ดิฉันมีที่แนะนำค่ะแถวคลองโอ่งอ่างกรุงเทพมหานคร
คุณเห็นไหมตอนนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะพัฒนาตรงนี้
สวยงามมากเลยนะคะหลายคนไปเห็นแล้วเนี่ยบอกโอ้รู้สึกตื่นตาตื่นเต้นตื่นใจนะคะ
เหล่าศิลปินระดับประเทศค่ะกำลังแต่งแต้มสีสันบนกำแพง
ตลอดคลองโอ่งอ่างแล้วก็ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของกรุงเทพด้วยนะคะ
เพื่ออะไรล่ะเพื่อบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของชาวชุมชนคลององค์อ่าง
ที่ตรงนี้เขามีหลากหลายเชื้อชาติแล้วก็เป็นย่านการค้าชื่อดังของกรุงเทพด้วยนะคะ
เช่นอะไรบ้างคุณดูนะศิลปะในการภาพวาดภาพเนี่ย
เขามีการวาดภาพอบังแบกมวลผ้าแสดงให้เห็นว่าเนี่ยตรงนี้มีการขายผ้าด้วย
เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ จุดนี้คือเขาขายผ้ากันเยอะนะ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการวาดสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของกรุงเทพด้วยนะคะ
ที่มีการวาดลวดลายลงบนฝาท่อพร้อมกับฝังติด คิว อาร์ โค้ด
คุณติดคิวอาร์โค้ดหากเรานำโทรศัพท์มือถือไปสแกน
ก็จะปรากฏข้อความบอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับภาพนั้นนี่ โอ้เจ๋งมากนะคะ
มีอยู่ด้วยกันห้าจุดด้วยกันนะดีดีค่ะเอามือถือไปสแกน
ทีนี้หมวดเอิร์ทร้อยตำรวจโทพงศกรขวัญเมืองโฆษกของกรุงเทพมหานคร
ก็มาร่วมกับน้องปรับภูมิทัศน์ของคลองโอ่งอ่างด้วยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูเนี่ย
ตรงจุดนี้มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบ

พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเดินชิว

อวดชาวเน็ตได้ภายในวันนี้แหละ สามสิบตุลาคมนะคะ ครับ
แล้วก็ในเทศกาลลอยกระทงทางกรุงเทพมหานคร
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม

จะมีการประดับไฟสองริมฝั่งอย่างสวยงาม
ให้ได้การให้มาทุกคนมาถ่ายภาพ
โดยเฉพาะถนนคนเดินเส้นนี้
สามารถเชื่อมต่อไปที่ถนนเข้าสารได้ด้วย

เออนะฮะก็รีบไปถ่ายรูปกันก่อนเลย
แล้วก็กลางคืนก็ค่อยลอยกระทงกันนะครับ